สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
สาวค่ะที่นอนอยู่ในห้องเพื่อที่จะให้พาไปที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วพอไปถึงที่โรงพยาบาลเนี้ยค่ะ หมอเขาก็ได้ทำการตรวจ
จนพบว่า น้องเนี่ยเลือดออกในช่องท้องเป็นจำนวนมาก

แล้วก็ใส่เหมือนเครื่องช่วยหายใจ
เพื่อที่จะ รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นมีแต่เราค่ะโทรไปถามเขาก็บอก
มีแต่เราอะค่ะโทรไปขอเบอร์อาจารย์ขอเบอร์ผอขอเบอร์
คือจริงจริงระบบนี้มันน่าจะล้างไปตั้งนานแล้วนะคะมันมันไม่คิดว่า
เหตุการณ์นี้เราต้องมาเกิดกับลูกเราค่ะ
ซึ่งเรามีลูกแค่คนเดียวค่ะ ถ้าไม่เกิดกับใครเรื่องนี้คือบอกได้เลยว่าไม่มีใครไม่มีใครเข้าใจค่ะ
ดำเนินการ สืบสวน สาเหตุนะฮะว่านักศึกษาที่มีการทำร้ายร่างกายนั้น
ว่าใครเป็นผู้กระทำและใครเป็นผู้ถูกกระทำนะฮะในขณะที่อยู่ในขั้นตอนนะครับ
เราโทรศัพท์ไปที่สอนอพื้นที่นะคะที่สถาบันแห่งนี้ตั้งอยู่เนี่ยตั้งแต่เช้าที่ทีมงานโทรไปเนี่ยตำรวจยังไม่ได้รับแจ้งนะคะแต่ว่าณตอนนี้ระหว่างวันที่ผ่านมา
ความคืบหน้าเกิดขึ้นภายในวันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่แล้วก็ญาติของน้องเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าคุณน้าก็แล้วแต่คือเดินเรื่องเนี่ย
ืบหน้าวันนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น
ถ้าเอาตามการเล่าเรื่องในข่าวเกิดขึ้นช่วงค่ำ
วันที่สิบแปด วันที่สิบเก้าคือเมื่อวานนี้
มีความคืบหน้าทั้งอาการของน้องการรักษาตัวของเขา
แล้วก็การทวงถามวันนี้ก็มีความคืบหน้ามากขึ้นนะ
ตอนนี้เรียนใช้คำง่ายคือปปลอดภัยแล้ว
เด็กคนนี้ชื่อปอนะคะคุณผู้ชมวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเนี่ย
มานั่งสองท่าน คนที่เป็นผู้เสียหายคือเด็กปีสองคนนี้เนี่ย
อาศัยอยู่บ้านคุณน้าแล้วบ้านคุณน้ากับบ้านคุณป้าติดกัน
เพราะฉะนั้นจะรับรู้ทั้งคู่นะคะในขณะที่คุณแม่ทำงานไกลกว่า
ก็เลยมาเรียนอยู่ใกล้บ้านน้ากับป้าก็เลยมาอยู่ที่นี่นะคะ
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันสองท่าน ท่านแรกคือคุณประสบสุขเชียงชาววัยนะคะ
เป็นคุณแม่ของปอเด็กปีสองคนที่ว่าแล้วก็คุณป้าซึ่งก็รับรู้ตลอดเวลา
ว่าหลานเป็นอะไรอาการเป็นอย่างไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ
คุณจันทิมาหงปรีชาสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

อย่างแรกขอแสดงความเสียใจด้วย เหตุการณ์ นี้ที่เกิดขึ้นกับลูกและหลานนะคะ
แต่อย่างน้อยตอนนี้อาจจะพูดได้ว่าก็อย่างน้อยดีใจด้วยขึ้นมานิดนึงแล้ว
เพราะว่าเรียนใช้คำถูกว่าเขาพ้นขีดอันตรายแล้วล่ะ

นะคะทีมงานเราโทรไปหาสอนอทุ่งมหาเมฆตอนเช้า ตอนนั้นยังไม่ได้ไปแจ้งความ

บอกว่าได้ข่าวแต่ว่ายังไม่มีใครมาแจ้งนะคะ
เอาอย่างนี้ก่อนค่ะเอาเอาข้อมูลของปอก่อนปอคือเด็กปีสอง

ปอมาอยู่บ้านคุณน้าและบ้านคุณน้ากับคุณป้าอยู่ติดกัน

คุณแม่ทำงานไกลเลยเอาป๊อเนี่ยมาอยู่ที่นี่ดีกว่าเพราะเขาเรียนใกล้ตรงนี้นะคะ
วันนี้ที่ไปแจ้งความ ตำรวจรับแจ้งความไว้

ยังไม่ได้มีการเรียกรุ่นพี่ไม่ได้มีการเรียกเจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัย
ยังไม่ได้มีการเรียกครูบาอาจารย์อะไรมาวันนี้ใช่ไหมคะ

ค่ะใช่ค่ะช่วง เช้ามีไปแจ้งแล้วก็ อ่า
ช่วงที่เราเดินทางมาที่ที่เนี่ยค่ะ ก็ มีเอ่อรุ่นน้องเอ่อเอ่อเพื่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ
ไปที่สอนอแล้วไปไป แจ้งความเพิ่มอะค่ะ อืม อื
แล้วก็ตำรวจก็รับแจ้งสอบปากคำแล้ว ค่ะ
คือที่จะเอาวันนี้ก่อนเนื่องจากว่าคือ
เรื่องนี้ไปเร็วมากเลยนะคะไป เร็วมากความคืบหน้า ค่ะ
สองคือว่าทางทางสถาบันนะคะคุณผู้ชม

เราได้โทรศัพท์คุยกับท่านอธิการบดีนะคะ
ท่านทราบแล้วเราก็อยากให้ท่านอธิบาย
อยากให้ท่านพูดว่าความคืบหน้าในสถาบันเป็นอย่างไรบ้าง

กำลังมีการประชุมกันอยู่ขอคุยกันภายใน ก่อน ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้ใช้สิทธิ์ได้เลยเต็มที่
ซึ่งวันนี้คุณแม่กับคุณป้าไปที่สถาบันมาด้วยไหมคะ

ที่สถาบันตอนนี้ยอมรับแล้วว่าเกิดเหตุจริงไหมคะ

แล้วก็ทางสถาบันทราบไหมคะว่าใครคือคนลงมือ

ทราบแล้วเพราะว่าเพื่อนเพื่อนน้องอะค่ะก็คือ

คือ บอก บอกแล้วใช่ค่ะ เขา เขาไปบอกแล้วค่ะว่ามีใครคนไหน บ้าง
ตามข่าวบอกมีสามคนแต่เด็กจำชื่อได้สองคน

เขาไม่ได้หนีหายหน้าอะไรไป

ก็คืออย่างตอน ณ ณ ณ ตอนตอนที่เราไปแจ้งความเนี่ย ไม่เจอ
กับกับอยู่ที่มหาลัยอะค่ะก็คือยังไม่เจอตัวเด็กสามคนนี้ ค่ะ อ่า ค่ะ
เจอแต่เพื่อนน้องที่ ที่เป็นคนเอ่ออยู่ในเหตุการณ์นะคะ ค่ะ
คุณป้ากับคุณแม่เนี่ยได้คุยกับตัวอธิการบดีเองเลยใช่ไหมคะ

ท่าทีท่านเป็นยังไงคะวันนี้ที่ไปที่สถาบัน

ใช่ รับฟังรับรู้ ท่านก็ขอโทษพวกเรา อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็ ว่า รับฟัง ค่ะอืม ค่ะ

ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุเออไม่ได้ แต่ว่า ค่ะนิ่งนอนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเหตุ

ว่าให้ให้ ให้สอบสวนว่า อืม

ก็คือโทรแล้วก็ได้มีการโทรหา
ผู้ปกครองของเด็กทั้งทั้งสามคนนะคะ

เราตามตอนเช้ายังยัง ค่อนข้าง เงียบเรื่องเงียบ ใช่ใช่ยังค่ะ ใช่

ถ้าถามว่าได้พบตำรวจแล้วไหมพบแล้วนะคะ
แล้วก็เพื่อนของปอที่โดนด้วย

ในขณะที่ทางสถานศึกษาเองทราบเรื่องแล้ว ใช่ค่ะ

พ่อแม่ของเด็กที่เป็นผู้กระทำ
ก็น่าจะทราบเรื่องแล้ว เรียบร้อยนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

เกิดขึ้นถ้าตามข่าวคือ

ที่ผ่านมานี้เองนะคะท่านใดจะเป็นคนเล่าดีคะ

เหมือนประมาณว่าแม่ครับผมเจ็บแขนมาก

ให้พาผมไปหาหมอที่โรงพยาบาลหน่อย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนประมาณว่า

อาจจะกล้ามเนื้ออักเสบเพราะว่าตอนนี้ห้าทุ่มครึ่ง
ถ้าเกิดไปหมออาจจะให้กินยาแก้ปวด

เอายาคลายเส้นให้เขากินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม

น้อง เอ่อ ก็บอกว่ากินไม่ค่อยได้
กินแล้วเหมือนมีอาการเหมือนจะอาเจียนอะไร

เขารับน้องประมาณทุ่มนึง

คือไม่มีอาการให้เห็นเลยว่าว่าว่าผิดปกติ

คุณน้าเล่าให้ฟังไหมคะว่า คือปอดูเพลียปอดูเหนื่อยปอมีรอยฟกช้ำปอยังไงคะ บอกแค่ว่าไม่ไม่มีรอย
ไม่มีรอยแต่แค่รู้ว่าหลานอะเหนื่อย หน้าตาคือแบบว่าวันนั้นคือเหมือน
แบบ เพลีย เหมือนอะไรอย่างเงี้ ยค่ะใช่ ไม่ได้ เอะใจ เพลียค่ะอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่า ปกติ แต่ ไม่มีรอย ไม่ไม่อ๋อแต่ยัง ไม่ได้เอะใจอะไรอ่าจนกระทั่ง ปอเนี่ยเลือกจะ

หรือคุณป้าซึ่งอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะ
แต่คุณแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะบอกว่าเล่นกีฬามา
ตัวน้องบอกว่าเล่นกีฬามาเล่นเตะบอลเตะบอล

แล้วก็ให้กินข้าวกินยาขึ้นไปนอนค่ะ
ทีนี้ว่าช่วงประมาณตีสี่อะค่ะ
น้องลงมาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เหมือนแบบ ว่า ฟุบลง ไปเลย ฉี่ไม่ออก ปัสสาวะไม่ออกอืม
แล้วก็เหมือนว่ามีอาการว่าน้องบอกว่า
ไม่เห็นภาพอะไรเลยน้องก็เลยคาน

เคาะประตูให้ ให้พาไปส่งโรงพยาบาลเคาะประตูให้พาไปส่งที่โรงพยาบาล คุณ

คุณน้าบอกไงคะว่าว่าเนี่ย หลานคานมา หลาน
มาเคาะประตู ว่าไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วครับ

คำว่าไม่เห็นภาพเนี่ยคือหมายถึงเขาเขาตาเขาพล่าหรือเขาแบบยังไงคะ
ผ้าผ้าแล้วคือฟุบลงไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วคุณน้า คลานมา มาค่ะ ใช่

โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าซึ่งใกล้บ้านนะคะ ค่ะ

คือน้องก็ยังไม่บอกว่าเกิดจากอะไรบอกแต่ว่าเตะบอล

แล้วก็ไม่ได้บอกคุณหมอไม่ได้บอกแม่ไม่ได้บอกน้า
ไม่ได้บอกใครว่าว่าโดนกระทำ
บอกแต่ว่าเตะบอลออกกำลังกายอะไรอย่างนี้

คือเราน่าจะมีปัญหาที่ระบบเสียงนิดหน่อยนะคะ

เจ้าปอเนี่ยก็ยังไม่ยอมบอกว่าตัวเองโดนอะไรมา
คำถามก็คือว่าแล้วมันไปถึงจังหวะที่ต้องผ่า
เอาม้ามออกได้อย่างไรสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะปอคือเด็กปีสองนะคะ
เรียนอยู่ที่สถาบันแถวสวนพลูค่ะ
แล้วก็คดีนี้อยู่ในการดูแลการทำคดีของสนทุ่งมหาเมฆนะคะ
จากการเช็คของทีมงานเรากับตำรวจนะคะ
ว่าท่านจะไม่ให้สัมภาษณ์ณขณะนี้
แต่บอกว่ารู้ตัวคนทำหมดแล้ว

แล้วก็มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเพิ่มมากขึ้น
ขณะที่ก็เรียกคนอื่นเข้ามาสอบเพื่อเป็นพยานด้วย

ทีนี้ไปถึงโรงพยาบาล

หรือเขาทำไมเขาไม่บอกว่าเขาเป็นอะไรเขาโดนอะไร
เพราะว่าเมื่อถึงมือหมอของจริงต้องบอกหมอแล้วใช่ไหมคะ

เขาก็ยังถึงที่โรงพยาบาลก็ถามเขาก็บอกว่าโดนลูกบอล
คุณหมอถามค่ะ เหมือนว่าต้องเราการไปโรงพยาบาลคุณหมอก็จะซัก
ถามคนไข้ใช่ไหมคะ เขาก็ยังไม่บอก ใช่ใช่ค่ะ
ก็ยังบอกอีกว่าโดนลูกบอลคือเตะบอลแล้วโดนบอลอัด
แล้วเขาบอกหมอบอกว่าเขาเจ็บตรงไหนบ้างคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเออถือท้องแต่ว่าคือก็ยังไม่ได้บอกว่าโดนโดนตรงนี้บอก
ก็ยังยืนยันกับหมอว่าโดนบอลเตะอัด
ค่ะแล้วคุณหมอก็เอาเข้าห้องเพื่อสแกนเลยเหรอคะ
แล้วไงคะค่ะ อืม ค่ะคุณหมอตรวจเลือดอาจจะ ค่าเลือดมันต่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เลยเหมือนวินิจฉัยจนจนตรวจเจอค่าเลือดต่ำม้ามเมิ้มอะไรต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เลยเหมือนบอกว่าสันนิษฐานว่าเลือดออกในช่องท้อง
แล้วก็สาเหตุจากม้ามม้ามแตก
ย้อนไปภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นภาพถ่ายเสยขึ้นมาบริเวณช่วงลำตัวไม่ใช่เหตุการณ์นี้ถูกไหม

เป็นเหตุการณ์ฮะก่อนค่ะเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้

แต่อันนี้ที่คุณแม่กับคุณป้าได้มาเนี่ยได้จากโทรศัพท์ ของลูก

เหตุการณ์ก่อนหน้านี้แน่นะคะไม่ใช่เหตุการณ์นี้

ทีนี้พอคุณหมอวินิจฉัยเสร็จไปจนถึงขั้นไหนทำไมหมอบอกว่าต้องผ่าตัดคะ
คุณหมอบอกว่าเลือดออกเต็มในช่องท้องค่ะ
ต้องม้ามแตกน้องต้องผ่าตัดด่วน
ซึ่งในระหว่างตั้งแต่ไปถึงโรงพยาบาลจนกระทั่งหมอวินิจฉัย
หมอเห็นแล้วว่าเลือดเต็มช่องท้องแล้วหมอบอกว่าม้ามแตกเนี่ย
ปอบอกเราหรือยังคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา?

คุณแม่มาแล้วใช่ไหมจังหวะที่ไปถึงโรงพยาบาลคุณแม่ต้องมาแล้วใช่ไหมคะ

ไม่พยายามจะสื่อสารเลยเหรอ

แม่จะมาพูดอะไรอีกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้คุณหมอเลยวินิจฉัย
แล้วก็บอกเราว่าม้ามของปอแตก
ม้ามแตกแล้วเลือดออกเต็มช่องท้องต้องผ่าตัดด่วน
คำว่าผ่าตัดเดี๋ยวนะคะตกลงเขาถูกตัดม้ามออกไปเหรอคะ ทำทำไมมันมันยังไงดิฉันไม่รู้ทางการ ใช่ค่ะ ตัดแล้วค่ะ ตัดทิ้งแล้วค่ะ ตัดทิ้งค่ะ
แพทย์เลยทำไมต้องตัดทิ้งเลยอะคะ ตอนตอนที่น้องไปถึงอะค่ะ

คือคุณหมอบอกเลยว่าถ้าช้าอีกนิดนึงก็คือน้องก็ไม่อยู่กับเราแล้ว เลย ใช่เพราะคือน้องไปถึงโรงพยาบาลหกสิบแล้ว ช็อกและเสียชีวิต

ก็เข้าผ่าตัดด่วน ผ่าตัดกัน ใช่

ใช่ ค่ะ เจ้า ตัวรู้ไหมคะเจ้าตัวรู้ไหมว่าเราจะต้องโดนตัดม้ามแล้วอะตอนนั้นอะ
ไม่แน่ใจว่าที่คุณหมอพูดไม่รู้ว่าน้องเขาจะได้ยินหรือเปล่า
เขาหลับตื่นหรือเขาหลับไปเลยคะ?
คุณหมอวางยาสลบอะค่ะ เขาเขา
ช่วงที่คุณหมอคุยว่าจะตัดม้ามในห้องฉุกเฉิน

แต่เราเขาเป็นคนที่แบบเด็กที่แบบ ขี้กลัวใจฝ่อค่ะ
เราก็เลยไม่อยากไปพูดบอกเขาอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องผ่าตัดเขาก็บอกแม่ครับผมไม่ผ่าตัดได้ไหมมีวิธีอื่นรักษาผมไหม
คือผมไม่อยากผ่าตัดเลยคือผมกลัว

แต่ก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรแม่ก็ผ่าตัด ก็หายแป๊บเดียวไม่เจ็บอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนี้หมอก็แบบไม่รู้สึกตัวหรอกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายถึงแม้ว่าปอกลัวปอก็ต้องถูกตัดม้ามออก
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้ารักษาวิธีอื่นก็คือมันไม่ทัน
ไม่ทันแล้วคือกลัวว่าน้องจะไม่ไหวอะค่ะ
คือที่เราเล่ากันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือเหตุเกิดค่ำเมื่อสองวันก่อนแล้วเขาถูกตัดม้ามาคือเมื่อวาน

แล้วตามข่าวนะคะตามข่าวที่ออกมาคือว่า ยังอยู่ในห้องไอซียูแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจ

ตอนนี้ออกออกแล้วค่ะเมื่อเมื่อตอนบ่ายหรือตอนเย็นนะที่ส่งลูก
เมื่อตอนเมื่อสักพักเดียวค่ะเมื่อตอนประมาณหกโมง

ย้ายออกมาห้องปกติ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเอาล่ะอาการทุเลาแล้ว

ยังค่ะ คือจริงๆแล้วคุณหมอเขายังไม่อยากให้แบบให้น้องพูด
หรือใช้เสียงใช้อะไรแบบนี้ค่ะ
กระเทือนเพราะว่าเขาเหมือนเป็นการผ่าตัดใหญ่อะค่ะแบบ กลัวว่าแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่เล่ามาเนี่ยนะคะยังไม่มีช่วงไหนเลยที่ ปอบอกคุณแม่คุณน้าหรือคุณป้าหรือญาติถูกไหมคะจนกระทั่งคุณหมอวินิจฉัยว่า
เข้าห้องผ่าตัดต้องผ่าแล้วปอก็ยังไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเรามาทราบได้ยังไงว่าปอถูกทำอะไรคะ ใช่ค่ะ
น้องสาวเริ่มเริ่มไปดูในเฟซลูกชายอะค่ะ
ที่เขาคุยกันอะไรอย่างนี้ในกลุ่มเพื่อนนะคะ

ทำไมแบบรุ่นพี่คือแบบทำขนาดนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

คือมือถือมือถือน้าเขาก็เลยเอามือถือมาดูค่ะ

เพราะมือถือน้องก็ไม่ได้พกถูกไหมเพราะน้องไม่สบายถูกไหมคะ

ถึงได้ไล่เห็นการคุยกันการแชทกันนะคะว่า
เด็กแฟนน้องค่ะบอกว่าเนี่ย ทำไมทำขนาดทำพี่ปอขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยเหมือนว่าเขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เขาก็คือโดนจนเขาเรียกนะลุกลุกไม่ขึ้นเหมือนกัน

ใช่ค่ะ โดนหลายคนค่ะใช่โดนหลายคนค่ะ
ตอนนี้เป็นช่วงรับน้องของสถาบันเขาเหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่การรับน้องนะคะไม่ใช่รับน้องปีหนึ่งนะคะ

คือจริงดิฉันงงด้วยซ้ำไปคือเขาปีสองแล้วเขาไปเกี่ยวอะไร

เรียกรุ่นน้องปี สอง ไปเหมือนไปตักเตือนว่าทำไมแบบดูแลรุ่นน้องปีหนึ่งไม่ดี ปี สอง อา อืม

ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่การรับ น้องค่ะ อ่าไม่ใช่ อ่าแต่

มองว่าปีสองแบบดูแลรุ่นน้อง ปีหนึ่ง รุ่น ลูกน้องปีหนึ่งไม่ดี

เหมือนกับแบบเข้าระบบ ของ เขาอะค่ะ เข้า ระบบ
ที่ว่ารุ่นน้องเคารพรุ่นพี่อะไรอย่างนี้น้อย

พอรุ่นพี่ปีสามบอกว่าปีสองดูแลไม่ดี

เขา ก็เรียก เรียก เรียกไป ตรง ตรงที่เกิดเหตุอะค่ะที่จะโดนอ่า ที่เออ
เรียกไปแล้วก็ถามความสมัครใจว่าแบบว่าใครแบบ
ใครยอมรับว่าเออแบบดูแลไม่ดีอะไรอย่างนี้

รุ่นพี่สามคนก็คือเวียนกันต่อยท้องน้องค่ะ

แล้วรุ่นพี่ปีสามเรียกเด็กปีสองมาเยอะไหมคะ?
ในกลุ่มน้องที่น้องบอกมันมีแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน
แต่ว่าแยกผู้ชายกับแยกผู้หญิงแต่หนูก็ไม่แน่ใจว่า

ใช่ค่ะ
เอามาเหมือนกับลุกนั่งใช่ไหมคะ
ทำโทษด้วยการลุกนั่งก่อนเสร็จแล้วให้ยืน

รุ่นพี่สามคนค่ะเรียงต่อยน้อง
รัวแล้วพอคนนี้จบอีกคนนึงมาต่อ
อีกคนนึงมาต่ออย่างนี้ค่ะสามคน
โดยให้เหตุผลแค่ว่าแบบควบคุมน้องปีหนึ่งไม่ดีเหรอ
ใช่ค่ะดูแลน้องปีหนึ่งไม่ดี

เขาเรียกเป็นโรงเรียนโสดโรงเรียนอยู่ข้างโรงเรียน
คนพิการป่ะคะไม่แน่ใจที่อยู่ติดกับรั้วสถาน

เดี๋ยวนะคะแบบนี้มันเรียกกิจกรรมอะไรคะ?
คือมันอยู่ในช่วงอะไรทำไมถึงอยู่ดีก็เรียกมาแบบนี้ได้
ศัพท์ของพวกนักศึกษาน่าจะเป็นคำว่าซ่อมหรือเปล่า?
ต้องไปซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะคะของแบบนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้เหรอ?

คือเหมือนว่ารับน้องไปผ่านไปแล้วที่ท่านอธิการอธิบายค่ะคือรับน้องผ่านของปีหนึ่งค่ะผ่านไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่คือมันก็ไม่ใช่จริงเพราะว่าเป็นระหว่างเรื่องระหว่างน้องปีสองกับปีสาม

มองว่ากิจกรรมตรงนี้อาจจะแบบเหมือนรุ่นพี่ตั้งมาเองอะค่ะ ว่าอยากจะแบบทำตรงเนี้ยค่ะ ก็ เรียกน้องไป อืมอ้าว
คือแต่จริงแล้วเนี่ยต่อให้ต่อให้นะคะต่อให้อยู่ในช่วงการรับน้องแบบนี้ก็ไม่ได้รับการอนุญาตให้ทำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ คือท่านอธิการท่านก็บอกแล้วใช่มีมีกฎไว้เลยว่าคือก่อนหน้านี้ท่านก็บอกท่านอธิการก็บอกว่าเรียกผู้ปกครองกับเด็กปีหนึ่งมาแล้ว มาบอกแล้วว่าห้ามมาห้ามกิจกรรมทุกอย่าง ใช่ไหมคะอยู่ แล้วอ่าอืม
แล้วก็บอกปีสองปีสามปีสี่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดกับปี
เดี๋ยวนะคะที่นี่เขาไม่ให้รับน้องเหรอคะ?
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือน เมื่อเช้าที่อธิการเหมือน
ให้รับนะแต่มันมันผ่านแต่เฉพาะแค่ปีหนึ่ง

แต่สองกับสามเนี่ยคือมันเลย มันเลยไปแล้ว
แล้วก็ลักษณะกิจกรรมที่จะได้รับการอนุญาตมันไม่ใช่เรื่องการทำร้ายร่างกายแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นนโยบายอยู่แล้วที่ต้องปฏิบัติตาม แล้วท่านก็บอก
อันนี้ก็ยิ่งไม่ใช่ในช่วงรับน้องด้วยมันเป็นที่ปีสามเรียกปีสอง
มาบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่โอเคอะพูดง่ายแล้วทำนอกรั้วโรงเรียนใช่ไหมคะ
เด็กที่ถูกทำร้ายตามข่าว เกือบเกือบยี่สิบ ตัวเลขประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ก็ประมาณสิบห้าคนสิบ สิบห้าก สิบกว่าคนสิบ ว่าสิบ มีใคร

แล้วพี่สามคนที่ว่านี้ ค่ะ
เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาก่อนไหมคะ?

ก่อนหน้านี้ สอง สอง ก่อนหน้านี้ สองใน

น่าจะมีการแจ้งความไว้เหมือนกันมั้งคะไม่แน่

อันนี้ไม่ทราบรู้แต่ว่าเอาอุ้มน้องปีหนึ่งไปทำร้าย

เห็นทางที่คนที่เล่ามาบอกว่าเรื่องเนี่ยเพิ่งจะทำจบไป
อาจารย์เพิ่งจะแบบเหมือนเพิ่งจะทำเรื่องทำเรียบเรียง

โดยพี่ปีพี่ปีสามสามคนนี้เหมือนเดิมเหรอคะ?

แล้วจนถึงตอนนี้วันนี้ที่ไปคุยกับทางท่านอธิการบดี
ท่านบอกว่ารู้ตัวสามคนที่ลงมือแล้ว
แล้วก็เรียกผู้ปกครองของเด็กปี๓๓คนนี้
คือติดต่อติดต่อแล้วติดต่อได้แล้วแต่ อืม
บอกว่าจะมาแต่ไม่ได้มาค่ะ
ถ้าเราไม่ได้นับกรณีของน้องปีหนึ่งที่เพิ่งจะเกิดไป
ที่สองในสามลงมือเนี่ยนะคะ

ว่า เด็กสามคนนี้เด็กปีสามสามคนนี้

ทั้งมีประวัติที่เป็นคดีกันก่อนหน้านี้ไหม
หรือว่ามีประวัติในโรงเรียนเองไหม

คือไม่ได้มีบอกค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าไปทำแต่เด็กคนอื่นไม่กล้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วอาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนเคสลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาภาพเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า
เป็นภาพที่คุณแม่คุณป้าคุณน้าไปเจอในโทรศัพท์ของปอนะคะ

แต่คำอธิบายคืออย่างไรเดี๋ยวกลับมาฟังกันค่ะ

รูปเมื่อสักครู่นี้ที่ให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยนะคะ
แล้วก็เหมือนกับมีรอยแดงอยู่ตรงประมาณกระบังลม
อันนี้เจอในโทรศัพท์ของปอตอนที่เกิดเหตุแล้วใช่ไหมคะ

มีใครอธิบายได้ไหมคะว่าอันนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
มีใครบอกได้ไหมเพื่อนเขาเคยทราบไหมคะ
คือถามแฟนเขาแฟนเขาบอกว่าโดนก่อนหน้านี้ไม่ใช่เหตุการณ์นี้ค่ะ
คือบอกแค่นี้ ก่อนหน้านี้ โดน ในสถาบันการศึกษานี้ไหมคะ?

โดยเฉพาะทราบหลังจากค้นโทรศัพท์เขาด้วยนะคะ

ไม่ไม่ค่ะเรียบร้อยออกไปทางขี้อายด้วย

คุณหมอบอกไหมว่าหลังจากตัดมามเขาออกไปเขาต้องใช้ชีวิตแบบไหนคะ
เขาจะต้องใช้ชีวิตที่แบบลำบากมากค่ะ เพราะว่า น้องมีความเสี่ยงต้องมีความเสี่ยงใน เรื่องของการติด เชื้อ ติดเชื้อ
ได้ง่ายขึ้นกว่าคนปกติหลายเท่า
เชื้อโรคแบบ เชื้อโรคทั่วไปใช่ค่ะ หรือแม้กระทั่งถ้าน้องจะต้องไปโดนฝนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะแบบจะป่วยจะอะไรอย่างนี้ง่ายกว่าคนปกติ
เพื่อนเขาที่โดน พูดเป็นเสียงเดียวกันคือสามารถยืนยันได้ว่าเกิดจากรุ่นพี่สามคนที่ว่านี้เกิดจากการกระทำแบบนี้เพื่อนเขาเล่าใช่ไหมคะ

แล้วเพื่อนเขาในรอบเดียวกันที่โดนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ?
เขาก็ตอนแรกก็ไม่กล้าพูดค่ะ
จะเห็นใจทางทางเราบ้างคือมีมีความเป็น
คิดได้อะไรได้ว่าเออควรจะช่วยบอกให้ฟังหน่อย

คือไม่ได้จะเอาเรื่องหรืออะไรแต่คือช่วยช่วยบอกหน่อยว่าเหตุการณ์เนี่ย
มันเกิดขึ้นเพราะอะไรยังไงใครเป็นผู้กระทำ ก็เนาะ ค่ะ
พวกพวกน้องเขาก็แบบตอนแรกก็ไม่บอกค่ะ
คือจนตอนหลังเหมือนเขาคือเราก็หวานล้อมทุกอย่างค่ะจน
เขาเหมือนเขากดดันนะคะเขาก็แบบร้องไห้กันหมดที่มาเยี่ยม จิกจิกผมตัวเอง จิกผมตัวเองแล้วก็ก้มแล้วก็ร้องไห้แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ ยกมือขอโทษเรา ผู้ชาย
ที่เราเล่านี่คือบางส่วนเป็นผู้ชายด้วยเหรอที่เครียดขนาดนี้ ใช่ใช่

แล้วเขาก็โดนทำร้ายด้วยสำหรับเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ

ทางสถานทางทางอธิการค่ะท่านก็บอกว่า
เรื่องนี้คือเข้าเข้าสู่คณะกรรมการ

ที่ว่าจะเอาดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไป
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือตั้งแต่เช้าเนี่ย อืม
ตำรวจก็ได้ไปสอบถามที่วิทยาลัย

ตำรวจคือไปก่อนเราก่อน

ใครเรียกเรียกเพื่อนน้องมาว่า
สอบปากคำว่ามีใครบ้างเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ย
คือคดีคดีอาญาส่วนคดีอาญาเป็นของตำรวจไป

ใช่ค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการ

ปอลูกชายคนเดียวของคุณแม่เนี่ยนะคะ

การเรียนอนาคตของเขาเอาไว้ยังไงคะ?

แต่ว่าจริงแล้วอนาคตเขาตั้งใจ

แล้วเขาเล่าอะไรให้แม่ฟังบ้างว่า

เป็นผู้หญิงนะคะเขาถึงได้เรียนรอดอถึง
ปี คือปกติคนเราก็จะเรียน สาม ปี ส่วนใหญ่จะเรียน สาม ปี
แต่น้องนี่คือวางแผนกับป้ากับน้ากับแม่เลยว่าเขาจะเรียนห้า

ตั้งใจไว้แล้ว วางอนาคตไว้แล้วว่างั้น เถอะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ไม่พูดเนี่ย ก็คือไม่อยากให้มันบิดพิ้วไปจากที่วางไว้
คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ
ทางสถาบันรับทราบเรื่องดีรู้ตัวคนทำแจ้งทั้งผู้ปกครองแล้ว
ในขณะที่ทางสนทุ่งมหาเมฆนะคะเจ้าของพื้นที่ก็ยืนยันบอกว่ามีเหตุจริง
ทราบตัวคนทำนะคะตอนนี้เรียกคนมาสอบปากคำเพื่อเป็นพยาน
แล้วก็ถ้ามีเจ้าทุกข์คือมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นก็คือรวมอยู่กันด้วย
ขึ้นอยู่กับตอนจบของคดีว่าจะไปถึงไหนเมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้ว
การที่ไม่อยู่ในรั้วโรงเรียนมีผลหรือไม่มีอย่างไรไม่ทราบ
ต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะแต่เรื่องคดีว่าไปตามที่มีเหตุและผลเกิดขึ้นค่ะ
ขอโวยพรให้ปอแข็งแรงขึ้นเรื่อยคิดว่าเขาจะดีขึ้นเรื่อย
และคิดว่าอนาคตไม่ได้เปลี่ยนจากนี้เยอะนะคุณแม่ให้กำลังใจนะคะ

นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของระบบที่ก็มีคนค้านพอสมควร
ก็ยังมีคนบอกว่าก็อาจจะยังต้องรักษาไว้บางส่วนนะคะ